เรื่องดราม่าในโลกออนไลน์กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถกระบะ
แล้วปรากฏว่าไปประสบเหตุคือชนเข้ากับควายตัวหนึ่ง ค่ะ
แล้วตำรวจก็มาเอาควายตัวนั้นซึ่งตาย

บอกว่าตำรวจเอาไปชำแหละขาย

ตำรวจสามารถทำแบบนี้ได้เหรอ?

มาดูกันหน่อยว่าตำรวจเขาชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
แล้วตำรวจกล้ามาแล้วก็ให้พวกผมช่วยกันยกขึ้นรถ
ยกควายขึ้นรถอ่ายกควายขึ้นรถ
เอาไปเพื่อจะไปเป็นตัวประกัน

ออกมาพันตำรวจโทออกมาวันนั้นนะครับ
ออกมากับดาบตำรวจคนหนึ่ง

ก่อนที่ จะผมพูด

เพราะเราเป็นผู้เสียหายนะเราเสียหายอะ

หลังจากที่ถูกแชร์กันต่อในโลกออนไลน์

ช่วยเอาซ่าควายขึ้นรถตำรวจ

ระหว่างที่ยกเอาไปทำอะไร ตำรวจบอกว่าเอาไปประมูลแล้วเอาเงินเข้าหลวง เขาบอกแบบนี้ เออ เออ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือเจ้าควายที่มันถูกรถกระบะชนแล้วก็ตายไปแล้วก็
ตำรวจเอาไปเที่ยวโรงพักเนี่ยนะคะ

ยกซากควายหลังถูกชน

แล้วก็ทำการชำแหละขาย

แต่เขาให้การแบบนี้เนี่ยนะคะ

เล่นละครตบตาอะไรกันอยู่

แล้วที่อ้างว่าขายเนื้อควายเอาเงินเข้าโรงพัก

ถนนร้อยเอ็ดสุรินตำบลทุ่งกุลา

เมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมา

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็เลยติดต่อไปที่ตำรวจแหละ

พันธุ์ตำรวจโทปัตตะพงพัฒนิบูล
เป็นรองผู้กำกับการสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด

มีเหตุการณ์รถชนควายตาย
ที่บริเวณถนนร้อยเอ็ดสุริน
อยู่ในตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิ

พบซากควายตายอยู่ที่ถนนนี่แหละ

ยอมรับว่ามีการเอาซากควายไปที่โรงพักจริง
เนื่องจากตอนนั้นไม่มีเจ้าของมาแสดงตัวและจัดว่าเป็นของกลางในที่เกิดเหตุ
ส่วนชายที่สวมหมวกแล้วก็สวมแว่นตาดำที่พูดในคลิปเนี่ย
ทราบว่าเป็นคนขับรถกระบะนั่นแหละ ชื่อว่านายวสุธรคำสวัสดิ์
นี่เหรอเป็นคนชนควายตายอ๋อเขาก็เลยตั้งคำถามแบบนี้
ยังไม่จบตำรวจชี้แจงยังไม่จบตำรวจยืนยันแบบนี้บอกว่า
ทางตำรวจไม่ได้ทำการชำแหละควายเพื่อนำซากควายไปขาย
แต่นำควายที่ไม่มีเจ้าของไปเปิดประมูลในราคา สี่พัน บาท
และไม่ได้ทำการชำแหละแต่อย่างใดอย่างที่นายคนนี้เขากล่าวอ้าง
โดยเงินที่ได้ตำรวจชี้แจงแบบนี้นะคะ
ว่าจะนำเงินที่ได้ทั้งหมดคือประมาณ สี่พัน บาท
เอาเงินจำนวนนี้แหละไปคืนให้กับเจ้าของควาย
ไม่ได้เก็บไว้เองตามที่ถูกกล่าวหา
ส่วนที่เจ้าของรถกระบะที่ชนอ้างว่าจะสามารถนำซากควาย
เพื่อเป็นค่าเสียหายในการซ่อมนั้น
คือเจ้าของรถกระบะที่เขาชนเนี่ยเขาพอชนปุ๊บรถเขาเสียหายถูกไหม
เขาก็เลยบอกว่าอยากได้ควายที่ตำรวจเอาไปประมูลเนี่ย
อยากได้เงินตรงนั้นมาเป็นค่าเสียหายซ่อมรถเขา
ตำรวจบอกว่าอันนี้ไม่สามารถทำได้
เนื่องจากซากควายเป็นของกลาง
โดยเจ้าของรถกระบะสามารถไล่บี้ได้ที่เจ้าของควาย

หลังได้รับเงินจากการประมูลซากควายตัวนี้แล้วค่ะ